คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ก็ต้องเตือนกันนะคะก็มีหลายหลายเหตุการณ์ที่เป็นคนคลุ้มคลั่ง
แล้วก็คนก็ต้องมาเกลี้ยกล่อมกันนะคะเหตุการณ์เนี้ยที่ชนบุรีผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่ง
แล้วปีนขึ้นไปบนเสาโทรศัพท์สูงแบบนี้ค่ะ
แล้วประเด็นคือตอนนี้ฝนตกดูภาพนะคะ คือฝนตก ครับ
ลมแรงอากาศเย็นเสาโทรศัพท์สูงสามสิบเมตร
เขาก็ไปเกลี้ยกล่อมครับเกลี้ยกล่อมอยู่เป็นชั่วโมง
พอได้แล้วผู้ชายคนนี้เหมือนจะยอมลงมาแล้ว ครับ
แต่พอจะลงมาตะคริวกิน ลงไม่ได้อีก

ใช่เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องขึ้นไปช่วยเนี่ยค่ะ
ช่วงสายวันนี้เองค่ะตำรวจสภศรีราชาได้รับแจ้งนะคะ
ก็เลยพยายามจะไปเกลี้ยกล่อมกันนะคะ
จุดตรงนี้อยู่หลังวัดเขาบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
นี่ค่ะผู้ชายคนนี้ชื่อว่าในนิ่มเป็นนามสมมุตินะอายุประมาณยี่สิบแปดนะคะที่ปีนขึ้นไป
นายกเทศมนตรีตำบลบางพระนายสมเจตเกรดวัตถา
ก็พยายามเกลี้ยกล่อมนะคะอย่างที่เห็นภาพเมื่อสักครู่เนี่ย
ไปแล้วก็ใช้โทรโขงพยายามที่จะคุยเจรจาให้ลงมา
เดี๋ยวไปดูจังหวะตอนที่พยายามจะเกลี้ยกล่อมกันนิดนึงนี่ค่ะ
เข้ม เข้ม

เฮ้ย จิม

เร็วลงมาเอา

ก็พยายามถามแหละว่ามีปัญหาอะไร
ค้างค่าน้ำค่าไฟเขาเท่าไหร่

นิ่มบอกอยากลงแต่ลงไม่ได้แล้ว

ไงคือมัน เย็นไงคะขึ้นไปสูงแล้วฝนตกด้วย โอ้โห
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องขึ้นไปช่วยค่ะ

เจ้าหน้าที่ปีนขึ้นไปทุลักทุเลนิดนึง
หนาว ทั้งหมดแรงหมายถึงตัวในนิ่มที่ปีนขึ้นไปนะ
ตะคริวกินเจ้าหน้าที่ก็ต้องค่อยช่วยนะคะ
แล้วจุดที่พยายามจะปีนขึ้นไปมันก็จะลื่นด้วยไงฮะ
ใช่มันเปียกนะคะนี่ค่ะ
เอาสายเซฟตี้ไปผูกให้ ถูกต้อง

พอจะลง พอจะลงผมอยากลงแต่ผมลงไม่ได้แล้ว
แต่ก็ดีแล้วดีแล้วนะที่ตัดสินใจลงมา
นายยงยุทธ์หอมสมบัติพนักงานตรวจสภาพรถ

บอกว่าตอนที่ในนิ่มปีนขึ้นไปเนี่ยนะคะเขาก็บ่น
เหมือนกับน้อยใจตัวเองพูดไปร้องไห้ไป
เขาก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยค่ะ
ประมาณแปด แปด แปดโมงกว่า
แต่ทีนี้ฝนมันตกแล้วนักเรียนเขามาเรียนสอนขับรถไงครับ
ทีนี้เขาเห็นเขาก็เลยไปบอก
ผมก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มานี่แหละ

เป็นคนบางพระนะแต่นายกเขารู้จัก
แต่ที่ยืนแล้วฟังเสียงเขาเหมือนบ่นน้อยใจตัวเอง
ว่าเหมือนกับรังเกียจประเภทน้อยใจอะแล้วก็
แล้วก็ร้องไห้พอพูดไปแล้วก็ร้องไห้ฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องคุยกับคุณพ่อของในนิ่มที่ปีนขึ้นไปนะคะ
คุณพ่อบอกว่าในนิ่มมีอาการป่วยทางประสาทค่ะ
ต้องกินยารักษาอาการเป็นประจำ
ตอนนี้ก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา
แล้วญาติญาติก็ต้องไปดูแลอาการกันต่อนะคะ ว่าเครียดเรื่องอะไรยังไงบ้าง

โชคดียังประคองตัวอยู่ได้นะไม่พลัดตกลงมาก่อน